ส่วนรายการแซ่บของบันเทิงไทยรัฐเราค่ะ รายการทีวีไทยรัฐของเรานะคะ
จัดมาให้แล้วค่ะกับรายการโป๊ะแตก

ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่อาหาร
แต่ว่าเป็นรายการโดยพิธีกรสุดแซ่บนี่เลยค่ะคุณค่ะ
คุณม้าออนภานะคะคุณพจน์อานนท์ค่ะแล้วก็ดรเสรี

เขาไม่ได้มาดูดวงนะคะเขามาจับโป๊ะดาราค่ะคุณ
เปิดประเดิมเทปแรกเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะก็บอกก็เลยว่า
แซ่บซีสุดเลยค่ะกับรายการบันเทิงรสจัดโป๊ะแตก
บอกไปเลยว่ารวมตัวสามแม่เมื่อกี้ในวงการมาแล้วนะคะ
บอกเลยนะคะซึ่งแค่เทปแรกเนี่ยก็มีร้อนหนาวกันแล้วค่ะคุณ
เพราะว่าทั้งสามคนจัดหนักเลยค่ะจับโป๊ะกันรัวเลย
ทั้งเรื่องความหวานของคู่ร้างคู่นี้ค่ะ
วุ้นเส้นชาคริสเมื่อวานเราได้เห็นภาพกันไปแล้ว เป็นยังไงคุณ ใช่
รวมถึงข่าวดีลุ้นแต่งของป๊อกมากกี้ด้วยค่ะ
ที่มีกระซิบจากวงในมาให้ฟังนะคะ
รวมถึงกระแสนางเอกผลไม้ที่เป็นมือที่สามทำคู่รักน้องรุ่นน้องนะคะ
สั่นคลอนก็แจกแจงกันให้ฟังแบบละเอียดถี่ยิบกันเลย
เดี๋ยวไปดูภาพกันสักหน่อยสิ
เราก็คงจะพูดถึงเขาในลักษณะของการคิดวิเคราะห์แยกแยะอย่างที่ว่าไม่ได้กล่าวหาใคร
เราไม่ได้ทำร้ายเราอยู่แล้วเราพูดเลยแล้วแต่แบบเอ็นดูแซวหยอกเล่นกันเป็นปกติเป็นสไตล์ของพวกเรา
พรุ่งนี้ได้มาตามเรื่องลูกสาวฉันอีกนะสิ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปตามนางพรุ่งนี้เนี่ย ว่าจะแถลงข่าวว่ายังไง ว่าเธอจะแถลงว่า
พี่ไม่แรงค่ะ แรงก็ต้องทางนี้อย่างที่ โอ้ยมาโยนเลยโยนไม่แรงค่ะ ไม่แยกแยะความเป็นจริง
แม่ค่ะขอแซวหน่อยนะคะไม่แรงไม่แรงอันนี้ไม่ไม่จริงมั้ง ดิฉันเสี่ยวโดนฟ้องมากไป ไม่ไม่เนาะไม่เนาะ ไม่ไม่ไม่ก็เล่าให้ฟังจากประสบการณ์ในวงการก็เอามาเล่าให้ฟังก็อย่าลืมติดตามแล้วกันนะคะกับโป๊ะแตกแซ่บๆบันเทิงจัดให้